ฉันรักคนยิ้มแป้น
ฝากใจแทนเอาไว้นอน
แนบนุ่นเนื้อกายควันอ่อน
จะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอ่ย

ตอนแรก
ตอนแรกเหมือนรถมางามวงวานดี

เนื้อเลี้ยวไปพระรามห้า
ดนตรีเลี้ยวไปพระรามสี่

แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
ก็มาดูกันนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเลร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเล ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ดีใจดีใจ อ้าวผ่านเพลงแรกมาได้ดีใจ สุดยอดสุดยอด
เหลือเกินรับแล้วตอนนี้กดมิเตอร์ได้เลยหนึ่งหมื่น
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณเลนะครับ
ได้ไปหนึ่งหมื่นบาท

หมื่นนึงนี่ทำงานกี่วันคะ

นอกจากลุงต้องดูแลลูกแล้วเนี่ย

คุณแม่ก็อายุเท่าไหร่แล้วล่ะคุณเล

แล้วอะแล้วต้องดูแลคุณแม่ยังไงบ้างฮะแปดสิบเจ็ดนี่
บางทีเวลานี้น้องสาวดูแลอยู่ผมก็จะไปไปมาอยู่อย่างนี้

บางทีก็พันสองพันมีก็ส่งไปไม่มีก็สี่ห้าร้อยสองสามร้อยก็ต้องให้แกกินแกใช้
บางทีแกก็ไม่เอา ไม่เอาแกก็เราก็ยัดใส่มือแล้วแม่เอาไปเถอะ
เขาก็บอกเขาเห็นว่ามีลูกลำบาก

เดือนหนึ่งต้องหาเงินจ่ายทั้งหมดโดยประมาณสิริรวมแล้วนี่เท่าไหร่ฮะ
ก็หมื่น ต่ำกว่าหมื่นก็เราก็ไม่ไหว
ต้องหมื่นนึงก็เท่ากับที่ได้ไปตะกี้นะสิ

ฟังก่อนตอนนี้มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นั่นคือเสียงเสียงของสองหมื่นบาทลุงเล

พอจะเคยได้ฟังกันบ้างไหมเพลงนี้

ร้องได้ไหมเนี่ยเป็นห่วงจังเลยค่ะ

เพราะว่า ในกลัวผิดน่ะ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเลครับจะสู้หรือจะหยุด

จะใช้หรือไม่ใช้

ครับ

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับ

แผ่นที่ห้าครับ ห้า เอาละครับ

แผ่น ที่ห้านะครับก็คือ

อบตายไหมล่ะเมื่อกี้เอาล่ะผ่านมาสองเพลงแล้วเรียบร้อย
มาถึงเพลงที่สามเพลงนี้ ไม่ใช่สองหมื่น
กันแล้วคุณเล มีมูลค่าสี่หมื่นบาท ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่
สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาครับ

มากันทั้งคณะ มากันทั้งจังหวัด นอกจากมโหรีแอบเห็นสายหัวอย่างนี้

ก็รับสองหมื่นกลับบ้านพร้อมลูกชาย

เพราะถ้าร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่
เหลือครึ่งเดียวเหลือหนึ่งหมื่น

เอาล่ะคุณเลต้องตัดสินใจแล้ว

สำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเลจะสู้หรือจะหยุด
ตกลงว่า สู้ หรือหยุด

วันนี้ รับเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราไปเลยนะครับ

ลุงเลขาในฐานะผู้เป็นพ่อที่เลี้ยงลูกลำพังคนเดียวในวัยหกสิบสาม
และต้องทำงานขับรถเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ ก็ผมก็มีผมว่า

ผมก็อยากเลี้ยงลูกของผมให้ตลอดรอดฝั่งไป

คนไหนเจอลุงเล นะคะก็เรียกขึ้นรถหน่อย นะคะยินดีให้บ

ให้สู้ต่อไปและสุขภาพแข็งแรง

เลี้ยงลูกจนลูกได้รับปริญญา

เรื่องนอนร้องไห้ มีบ้าง

ครับครับ ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
พ่อของหนูไปรับเหมางานก่อสร้าง
แล้วได้พลาดร่วงลงมาจากตึกสามชั้น

ให้กระดูกต้นคอพ่อหัก

หนูไม่เคยเหนื่อยหนูไม่เคยเบื่อ

เพราะหนูรักพ่อค่ะ